น้ำท่วมเนี่ยนะโอ้โหหลายคนก็เดือดร้อน

เพราะเวลาจะไปโรงเรียนน้ำมันท่วมไปไง
เอา จะมาช่วยหรือมาซ้ำเติมกันเลยเนี่ย
มาช่วยน้องผู้หญิงให้ ไม่ต้องเปียก

ทั้งตัวเลยค่ะ เออตายตาย

คืออย่างนี้นะเห็นใจจริงนะกับหลายโรงเรียนนะครับ
คุณผู้ชมครับที่โดนน้ำท่วมไปนะครับ
แต่ว่าเนี่ยภาพเหตุการณ์อย่างนี้บางทีมันก็เกิดขึ้น
ถ้าเกิดว่าเดินแล้วไม่ระวังเพราะใต้น้ำ
ใครมันจะไปรู้ว่ามีอะไรอยู่บ้างถูกไหมคุณชิสา
เพราะฉะนั้นระวังกันด้วยช่วงนี้ยิ่งน้ำท่วมหลายพื้นที่นะ

เจ็บสะโพกเจ็บก้นนี่แหละ
เอานะมันเป็นอุบัติเหตุยังไงก็เตือนกันนะมาระวังกันด้วย